คนอาจจะไม่ได้กระทบหรือเดือดร้อนกับปัญหานี้ที่กำลังจะเล่าเนี่ยพี่เบิร์
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องของของหวานอ๋อของหวานทานน้อยมาก
ใช่ ของคาวยังกินไม่ใส่น้ำตาลเลย แต่ในขณะที่คนที่ไม่ได้มาหา
ไม่ได้มาอ่านข่าวกับเราเนี่ย ก็น่าสายหวานเลย อ่า เดือดร้อน
แม่ขายขนมหวานที่สุโขทัยบอกรัฐบาลช่วยหน่อยเถอะช่วยหน่อยเถอะ
มันกระทบต้นทุนของพวกเขา แล้วก็ยังขึ้นราคาขายไม่ได้ไง ครับ
เดือดร้อนก็น้ำตาลทรายอะ
ขาดไม่ได้หรอกเป็นส่วนประกอบหลักเลยในการทำขนม

แล้วร้านก็ต้องแบกรับภาระต้นทุนไว้เอง

เดี๋ยวลูกค้าน้อยเดี๋ยวลูกค้าไม่ซื้อแล้วจะเป็นการผลักภาระให้กับลูกค้าด้วยครับ ประมาณต่อวัน ต่อวันนี้ ถึงสิบโล สิบโล สูงขึ้น สิบโล แล้วทำให้ต้นทุนสูงขึ้นไหมคะ แต่ขายสิบบาท แล้วยังขายเท่าเดิมไหมคะ ไหวเลยคะ พอได้ พอได้
คือเข้าใจเลยนะสมมุติว่าผมจะไปซื้อขนมหวานร้านพี่เขาเนี่ย
สาคู อ่าสมมุติว่าสาคูถุงเคยสิบบาทพอวันนี้วันนี้สาคูเท่าไหร่สิบสอง อ๋อ
สองปั๊บไอ้คนหยิบก็อุ๊ยไม่เป็นไรไว้ก่อนไว้กินพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าขนมหวานอาจจะไม่ใช่อาหารจำเป็นไง
ใช่ไง เออหรือถ้าบางร้านขายราคาเดิมนะครับเอ๊ะทำไมได้น้อยลงวะ เออ
นี่แหละครับปัญหา ก็ต้องเข้าใจคนค้าขายอะนะคุณผู้ชมฮะ ครับ
ในขณะที่พ่อค้าร้านของชำขายส่งน้ำตาลทรายอย่างพิจรัน
พี่จรรย์เนี่ยบอกโอ๊ยเมื่อก่อนนะ น้ำตาลโลละยี่สิบสองเอง
ขยับขึ้นมาทีละบาททีละบาทจนตอนนี้ก็ราคาส่งมายี่สิบเจ็ดบาทแล้ว
พี่เบิร์ต เขาก็ต้องขายในกิโลกรัมละยี่สิบแปดบาทสิ อืม
ไม่มีใครอยากให้ของแพงหรอกเพราะขายได้น้อยลง
พ่อค้าแม่ค้าร้านกาแฟร้านขนมหวานก็บ่นกันบ่นกันจังว่าแพง
แต่ก็ต้องซื้อไปใช้อยู่ดีอยากให้รัฐบาลช่วยปรับลดราคาให้ถูกลงกว่านี้
เพราะตอนนี้ขึ้นสูงจนน่าตกใจคุณผู้ชมฮะ
คุณผู้ชมทำแบบบ้านเบิร์ตหรือยังผมว่าหลายคนทำอยู่
เวลาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอะมันจะได้ได้ซองเครื่องปรุงอะที่ เป็นฝั่งหนึ่งเป็นพริกป่นฝั่งหนึ่งเป็น น้ำตาลอะ อ่า พริก อ่า
ส่วนใหญ่เบิร์ตใช้แต่พริกป่น แล้วเก็บไอ้เนี่ยบางคนทิ้ง ครับ
บางคนทิ้ง เสียดาย ขนาดผมไม่ค่อยได้ใช้บ้านผมเนี่ยนะเอาไอ้ซองแบบนี้มาแกะนะโอ้ ใช่
โหลได้เต็มโหลแล้วนี่โหลต่อไปกำลังจะได้แล้ว
ยังไงเก็บเอาไว้เห็นไหมนี่น้ำตาลแพงแล้วเนี่ย อย่าไปทิ้งอย่าไปทิ้งในซองเครื่องปรุงอะนะ ครับ